ชาวบ้านฮือฮาเขาบอกว่าไปพบช่อมะม่วง
เห็นอะไรแปลกเขาเชื่อว่ายังไงเชื่อว่าจะต้องมาให้
คุณต้นมะม่วงเขาใหญ่มาก ใหญ่อะ

เออแปลกไหมคือบ้านดิฉันมีต้นมะม่วงนะ

จังหวัดนครสวรรค์นะคะบ้านของลุงคุณประยุทธ์พันธวงศ์นะคะ
คุณลุงอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่งสามหกหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาว
เขาร่ำลือกันว่าที่นี่มีช่อมะม่วงที่ออกช่อ
แล้วติดกันเป็นแผงแบบนี้
คล้ายกับนกยุงรำแพนที่บริเวณหลังบ้านเขา
ช่อมะม่วงมันแปลกออกไปช่อเดียวนะ
ลักษณะออกมาเป็นอย่างนี้คุณเป็นแพร่ง่าย

แล้วบริเวณแพร่คุณดูนะมันจะมีจุดสีน้ำตาลติดกัน
บางคนเขาจินตนาการตรงนั้นแหละจุดนั่นแหละ
คุณลุงเนี่ยเอาผ้าสามสีมาพร้อมกับพวงมาลัย

เอามาผูกไว้มากราบไหว้ขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
ว่าเป็นพวงมาลัยอะไรที่หน้าตาแบบนี้
ใช่นะอันนี้เขาบอกว่าเป็นช่อดอกมะม่วงนะคะที่ออกมาแบบนี้
หลังจากนั้นก็ทำการจุดทูปเสียงทายต่อเลย
คุณลุงจุดมันใต้ต้นมะม่วงแบบนี้แหละค่ะ
ปรากฏว่าเขาว่า ตัวเลขจากทูปเสียงทายเนี่ย
ที่มันออกมาอย่างนี้มันดันไปบังเอิญคล้ายกับ
กับตัวเลขท้ายของรถของผู้สื่อข่าว
ที่เดินทางไปที่บ้านคุณลุง ทำเล่น
ใช่ผู้สื่อข่าวก็เลยเอายังไงดีคุณลุง
คุณลุงเอายังไงดีติดไว้สักหน่อยไหมล่ะ
ติดไว้สักนิดไหมล่ะ ยังไงดี

สมมุตินะ มีแผงลอตเตอรี่เดินผ่านมานะ ค่ะ
แบบว่าขายลอตเตอรี่ไงเป็นชุดไงลุงเขาก็ต้องแบบสะกิดนักข่าวนะ
ติดไว้หน่อยไหมล่ะ ติดไว้นิดนึง หน่อยไหมล่ะ ครับครับ คนละครึ่งคนละครึ่ง
เหรออันนี้ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อนะคะ
แล้วก็วิจารณญาณส่วนบุคคลนะเรื่องของอะไรที่มันแปลกเขาก็ว่ากันมาให้โชคให้ลาบค่ะ